มีความรู้สึกว่าใครจะสนับสนุนพันธุ์ในประวัติศาสตร์

พูดอะไรมาก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะ
การพูดจาต่างๆเราต้องระมัดระวังนะครับ
แล้วดูที่วันหน้าเขาจะทำตัวกันยังไงนะ

คำพูดของคนสองคนนี้
จะมีผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้ง
แล้วจะส่งผลทางการเมือง
อะไรต่อมิอะไรตามมามากพอสมควรครับ

จึงนำเอาคำพูดของคนสองคนนี้
มาฟังกันชัดอีกทีนึง

คุณอภิษฎเวชาชีวะ

ว่าสมมุตินะฮะถ้าหากพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลต่อประชาธิปัตย์ก็เป็นฝ่ายค้านหรือถ้าประชาธิปัตย์
คือผมไม่ทราบพลเอกประยุทธ์จะมาเป็นรัฐบาลยังไงนะครับ
กระบวนการคืออะไรท่านจะมาเป็นอะไรนะหนึ่งในสามของพรรคการเมืองไหม
ได้เสียงมาเท่าไหร่มันตอบไม่ได้หรอกครับตอนนี้นะครับ
ยังไม่รู้เลยจะเป็นคนนอกเป็นคนในจะมีเสียงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ

ไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่า ถ้าใครสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ไปที่อื่นไปทางอื่นไม่ต้องมาที่นี่
หลังจากนั้นสองวัน ก็มีคำพูดของพลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีตามมาเลยครับเอาว่ายังไงล่ะครับ
ก็พูดอะไรมาก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะ
การพูดจาต่างต้องระมัดระวังนะครับ
ก็อยู่ที่ประชาชนเขาจะเชื่อถือได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ
ผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมาสนับสนุนผม
แต่ก็กรุณาพูดจาให้มันให้มันให้มันดีๆนะ
ใครสนับสนุนไม่สนับสนุนผมก็แล้วแต่เขา
นะไอ้การพูดอย่างนี้มันมันฟังดูดีหรือเปล่า

แต่ถ้าบางเวลาแล้วผมผม มีอารมณ์ขึ้นมาแล้วผมพูดไป

ผมก็ไม่อยากจะมีอารมณ์ตรงนี้นะ

คอยดูวันหน้าแล้วกันเลือกตั้งแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น

ไฮไลท์อยู่ตรงประโยคท้ายเนี่ยนะครับ

ว่าเขาจะมีท่าที่ยังไง
อันนี้แปลไทยเป็นไทยเลยครับว่า
วันข้างหน้าคุณอภิษฎ

คำพูดของนายกรัฐมนตรี
และคำพูดของคุณอภิษฎเวชาชีวะ

จริงอยู่ในทางการเมืองเนี่ย

พรรคการเมืองที่จับคู่ด่ากันโอ้โหสาดเสียเทเสียชาวบ้านบอกว่าไม่เผาผีกันแล้ว พอเลือกตั้งเสร็จ

ในทางการเมืองเขาไม่ค่อยถือสากันเรื่องพวกนี้

คราวนี้จะไม่เหมือนตรงกันตรงที่ว่า
เมื่อพักหัว

ตอบโต้โดยประโยคที่ว่า คอยดูหลังเลือกตั้งอีกทีก็แล้วกัน
ให้ไปถามเขาใหม่ พูดดักทางไว้อย่างนี้
ถ้าคุณอภิษฎ นำพักประชาธิปัตย์ มาหนุนพลเอกประยุทธ์
แล้วจะเป็นยังไงล่ะครับ แล้วจะเป็นยังไงล่ะครับถ้าถึงเวลาอย่างนั้นจริงๆ
ฉะนั้นคำพูดแบบนี้ เสียงตอบจากนายกรัฐมนตรีแบบนี้
ทำนายได้เลยครับ หลังเลือกตั้งถ้าคุณอภิสิทธิ์ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่
ลำบากที่จะไปร่วมพักกับ พลเอกประยุทธ์
เว้นแต่ว่าจะอะไรก็ตามแต่คุณพิสิทธิ์ไม่ได้อภิษฎไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว
คนอื่นมาเป็นแทนค่อยว่ากันอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าคุณอภิษฎและประชาธิปัตย์ ไม่มาหนุนบิ๊กตู่ แปลว่าอะไรครับ?
ก็แปลว่าสองพรรคใหญ่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ เป็นพรรคฝ่ายค้านร่วม
เมื่อสองพักใหญ่เป็นพักฝ่ายค้านร่วมใครต่อใครก็ทายออกครับ
เสียงเกินสองร้อยห้าสิบแง่สองพักนี้
แปลว่าเสียงสอสอที่เหลือจะไม่ถึง
หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้ครับ
เพราะว่าตอนที่เลือกนายกเนี่ยเขาเอาเสียงสวสองร้อยห้าสิบมารวมด้วย
แล้วก็หารครึ่งหนึ่ง จากเจ็ดร้อย ก็แปลว่าจากเจ็ดร้อยห้าสิบก็แปลว่า เป็นนายกได้
แต่ว่าจะเป็นนายกเสียงข้างน้อยครับ
เพราะว่าเมื่อสอสอเสียงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบไม่ถึงครึ่ง
เป็นนายกได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยมีสอสอข้างน้อย

เวลากฎหมายสำคัญสำคัญ เข้าสภา
เสียงสอสอฝ่ายค้านชนะสอสอฝ่ายรัฐบาล
แปลว่ากฎหมายเหล่านั้นไม่ผ่าน
กฎหมายไม่ผ่านก็แปลว่าประชาชน
ตัวแทนประชาชนที่เป็นเสียงข้างมาก
ไม่เอาด้วยกับกฎหมายฉบับนั้นรัฐบาลอยู่ไม่ได้
ถ้าเกิดอย่างนั้นรัฐบาลมีทางเลือกสองทาง
หนึ่ง จัดรัฐบาลใหม่ลาออกจัดรัฐบาลใหม่
ตั้งสูตรใหม่จัดสูตรใหม่
สอง รัฐบาลยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่

เพราะทางให้เลือกมีสองทางเท่านั้น
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูว่า
คำพูดของคุณอภิษฎกับคำพูดของนายกรัฐมนตรี
มันจะผูกมัดทางการเมืองไปถึงวันหน้ามากน้อยแค่ไหน
ถามว่าทำไมคุณอภิษฎพูดอย่างนั้นล่ะครับ
คุณอภิษฎก็ต้องดักทางสอสอไว้สิครับ
เพราะว่ารัฐมนูลฉบับนี้เป็นเหตุครับ
รัฐมนูลฉบับเก่าเนี่ย
สอสอต้องมีมติลงมติไปตามมติของพัก
ใครไม่ลงมติตามมติของพัก
ก็อาจจะถูกขับพ้นหน้าที่สอสอ
หมดความเป็นสอสอไปเลยครับถูกขับออกจากพรรค
แต่ว่าในรัฐมนูลฉบับใหม่

ไม่อยากให้นายทุนพักทำตัวเป็นเจ้าของพัก

เหมือนกับสอสอในพักเป็นคนในบริษัท
เขาก็เลยเขียนไว้ในมาตรา
ให้สอสอมีเอกสิทธิ์ในการลงมติสำคัญสำคัญได้ครับ
มติไม่ตรงกับมติภักดิ์ก็ได้ครับ
ออกเสียงไม่ตรงกับมติภักดิ์ก็ได้ครับ

สมาชิกพักที่เป็นสายกปปศ.
ยังอยู่กับประชาธิปัตย์เหมือนเดิม
เป็นสอสอสังกัดพักประชาธิปัตย์

ไปลงคะแนนสนับสนุนบิ๊กตู่เป็นนายก

พักประชาธิปัตย์จะไปทำอะไรเขาได้หรือครับ
ขับออกจากพักเขาอาจจะไปร้อง
โน่นที่นี่ร้องสารรัฐมนูล

แต่ว่าในรัฐมนูลเนี่ยกำหนดว่า
สสมีเอกสิทธิ์ที่จะลงมติ
โดยไม่ต้องคำนึงถึงมติของพัก
นี่คือเหตุผลที่คุณอภิษฎพูดว่า
ถ้าจะหนุนคนอื่นเป็นนายกไปที่อื่น

ต้องหนุนหัวหน้าพักประชาธิปัตย์

ฉะนั้นนี่ก็เป็นการพูดดักทางไว้ตั้งแต่ตอนต้น
ดักทางไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่า
ใครคิดอย่างนี้ไปที่อื่น

สัปดาห์นี้มีคำพูดคนสองคนนี้
แล้วจะส่งผลไปถึง

ถ้าพักประชาธิปัตย์
ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์

แล้ว พักประชาธิปัตย์กับพักเพื่อไทย

มีเสียงข้างมากของสสในสภา
สถานการณ์ที่ผมว่าเมื่อสักครู่
มันก็คงหนีไม่พ้นอย่างที่ว่านี่แหละครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองสัปดาห์นี้ครับ
สวัสดีครับ